อะไรขึ้นกับรถที่เป็นรถอเนกประสงค์คันนี้
คือเป็นรถสีขาวคันหนึ่งคันใหญ่อเนกประสงค์
คุณนึกออกไหมมันจะประมาณ เจ็ดแปด ที่นั่ง ครับ
แล้วมีกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาก็ขับตามมา
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าแหมจะไปบันทึกภาพเหตุการณ์พอดี
มอเตอร์ไซค์ก็ขับตรงมาอยู่ดีดีรถคันนี้อีท่าไหนอะคะ

แล้วเดี๋ยวมาตอบหน่อยค่ะ สุดท้ายพอเอาจริงๆเวลาจะไปอีเวนต์ไม่มีเสื้อผ้า ระวังระวังเดียว ชะลอชิดซ้าย เห็นไหมคนชน อะไร เขาเห็นแล้วเขาก็ชิดซ้ายเขาเปิดไฟแล้วอยู่เห็นไหม หนักเลยเนี่ยล้มอะ ดีเขานั้นเบรกทัน มันหลบอะไรอะ เขามีกล้องอะเขาคน ใช่ใช่ โอ้ยตายห่า โอ้โห เนี่ยคนนี้ หนี

คือคุณก็ตีไฟเลี้ยวเข้าเลนขวานะอันนี้
เห็นว่าคุณเปิดไฟเลี้ยวแต่ว่าจังหวะที่คุณเข้ามานะรถเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยแล้ว
แล้วคุณคิงเห็นว่าเขาเปิดไฟกระพริบไหมคะ

เอ้าเอ้าเอ้าไปเลยเหรอ?

เพราะว่าเจ้าของคลิปรถคันนี้
เขาก็ยังพูดอยู่ในคลิปเลยว่า

สงสัยก็คงคิดว่าเขาคงจะลงมาช่วย
ปรากฏเปิดไฟกระพริบอยู่แป๊บนึงค่ะ

และช่วยกันแชร์นะคะคลิปนี้ค่ะ
แล้วภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นี่เอง
อย่างที่เห็นเลยรถมอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นมาจากอุโมงทางลอดตรงนี้
บริเวณใต้ทางแยกพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพเราเนี่ยแหละค่ะ
ขับมายังไงหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถามจริง

เห็นไม่เห็นตอนนี้ไม่รู้แต่ถ้าคุณชนเขาแล้วคุณต้องจอดช่วยไหม
เพราะมอเตอร์ไซคันนี้เขามีมาทั้งคนขี่กับคนซ้อนท้าย
ล้มบาดเจ็บทั้งคู่และที่สำคัญ
นึกดูว่าถ้ารถที่เป็นลักษณะกระบะคันนี้ด้านขวามือ
เป็นลักษณะกระบะส่งของเบรกไม่ทัน
มันอาจจะเกิดกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วกลายเป็นเหตุสลดได้เหมือนกัน
ทางเพจอยากดังก็เลยระบุข้อความเอาไว้ว่า
ชนแล้วหนีใครมีข้อมูลส่งเข้ามาได้เลย

ลาล่าทูปชนแล้วหนีประกาศตามหารถยนต์ในคลิป
เฉียวชนแล้วหนีไปคนเจ็บเจ็บเยอะ
อยากให้รถในคลิปควรจะมาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กเอาไว้เลยค่ะว่าเกิดที่พัฒนาการ ยี่สิบ
พื้นที่สนคลองตันอยากขอพลังโซเชียลช่วยแชร์ค่ะ
ต้องช่วยตามเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ

งงนะคะ นะฮะคุณผู้ชมครับ